ปีนี้ถึงแม้หลายฝ่ายจะพอใจเรื่องของตัวเลขอุบัติเหตุ

แต่ว่าก็ยังคงมีคนเมาแล้วขับถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ถูกคุมประพฤติไปมากกว่าถึง สองพัน คดีครับ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
หวังว่าประชาชนนะครับจะเดินทางด้วยความปลอดภัย

มีวัฒนธรรมการใช้รถใช้ถนนที่มีน้ำใจแก่กัน
พร้อมขอให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
พร้อมไปกับการอำนวยความสะดวกสัญจรให้กับประชาชน
มั่นใจว่าหากประชาชนเข้าใจและปฏิบัติตามกฎหมาย
ก็ไม่น่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
และก็หวังว่าจะเกิดการสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ
นายประสานมหาลิตระกูลอธิบดีกรมควบคุมอธิบดีกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม

ในช่วงสี่วันของเจ็ดวันอันตราย
ก็คือ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
พบว่ามีผู้ที่สารสั่งคุมประพฤติทั้งหมดถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คดี
เป็นเมาแล้วขับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ราย
หรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบเอ็ดจุดสองสอง คดีขับรถโดยประมาท สี่สิบสี่ ราย

เสพยาเสพติดขณะขับรถ สามร้อยหกสิบ ราย
เมื่อพิจารณาสถิติคดีเมาแล้วขับถือว่ายอดสะสมสูงสุด
อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคดี
ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คดี
อุบลราชธานี๑๑๙คดี
นนทบุรี หนึ่งร้อยสิบเก้า คดีเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ที่มหาสารคามและปฐุมธานี เก้าสิบสอง คดีครับ
ขณะที่สถิติอุบัติเหตุทางถนนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยนะคะ
มีอุบัติเหตุรวม สองพันสามร้อยแปดสิบ ครั้ง
เสียชีวิตรวม สองร้อยสามสิบเก้า คน
บาดเจ็บ สองพันห้าร้อย คนค่ะ
โดยจังหวัดที่ตายเป็นศูนย์มี สิบสาม จังหวัดด้วยกัน
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดอยู่ที่เชียงใหม่นะคะมี แปดสิบหก ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือที่ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ มีอย่างละ สิบเอ็ด คน
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดก็คือบุรีรำนะคะ แปดสิบเก้า คน
และสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นดื่มแล้วขับ

เดี๋ยววันนี้ต้องมารอลุ้นกันอีกนะคะว่าขากลับเนี่ย
เมื่อวานนี้จะมีอุบัติเหตุที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ